ดูเรื่องของการเคลื่อนไหวการชุมนุมทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีการเคลื่อนไหวเพราะว่าบอกก.หลายจุดเนี่ยนำกลุ่มคาร์ม็อบเนี่ยนะคะ
มีการเคลื่อนขบวนค่ะทำกิจกรรมที่หน้าพักการเมืองสามพักด้วยกัน
โดยมีกลุ่มไทยไม่ทนมาร่วมสมทบด้วย
กลุ่มคาร์ม็อบบีบแตรไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีที่มีนายสมบัติบุญงามอนงหรือบอกลายจุดเป็นแกนนำ
รวมตัวกันที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
โดยมีกลุ่มไทยไม่ทนคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยมาร่วมสมทบ
แล้วเคลื่อนขบวนไปจุดแรกคือพรรคประชาธิปัตย์
ไปอ่านแถลงการที่หน้าพัก
เรียกร้องให้ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล
หยุดการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
โดยให้เหตุผลว่าไร้ความสามารถในการแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า

สร้างความเสียหายต่อชีวิตประชาชนและประเทศชาติ
พร้อมทั้งมีการชูป้ายข้อความ

และนำตุ๊กตาผ้าสีขาวเปื้อนสีแดง

แล้วเคลื่อนขบวนต่อไปยังพรรคภูมิใจไทย

ก็ทำกิจกรรมภูมิไม่ขึ้น
เรียกร้องให้ถอนตัวจากรัฐบาล
โดยนายสมบัติอ่านแถลงการว่า
ภายใต้งานบริหารงานด้านสาธารณสุข
แม้จะมีหัวหน้าพักภูมิใจไทยเป็นรัฐมนตรี
แต่อำนาจตัดสินใจอยู่ที่นายก
การบริหารจัดการสถานการณ์ล้มเหลว
จึงขอให้ลาออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
พร้อมชูป้ายข้อความว่าภูมิไม่ขึ้น
และนำเลือดเทียมฉีดใส่ใต้พัก
พร้อมแขวนหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็เคลื่อนไปที่พักพลังประชามรัฐถนนรัชดาพิเศษ
จุดนี้เอาแป้งมันสัมปะหลังไปโรยใส่กระดาษ
เขียนอักษรตัวย่อของพักเอาไว้
เพื่อแสดงออกนะครับว่าเป็นพักที่ทั้งที่มีข้อคอรหา

ไม่มีสถานะที่จะสร้างความภูมิใจ
ที่เป็นตัวแทนพักแก่นำรัฐบาล
แล้วก็คาดหวังว่าพักนั้นจะพิจารณาลงจากตำแหน่ง
ทั้งหัวหน้าพักทั้งเลขาธิการพัก
หากยังอยู่ในพักก็ถือว่าไม่เหมาะสมไม่สมศักดิ์ศรี
อันนี้คุณผู้ชมก็คงจะทราบดีว่าเขาหมายถึงใครนะฮะ
โดยมีช่วงหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นเล็กน้อย
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีการปาแป้งมันเข้าไป
ฝุ่นตลบนี่ก็ค่อนข้างจะรู้สึกแบบเป็นการระบายอารมณ์นะฮะ
ใช้แป้งมันสัมปะหลังก็สื่อไปถึงบุคคลบุคคลหนึ่งแหละที่มีเรื่องราวก่อนหน้านี้
ต่อมาก็มีการเคลื่อนขบวนไปที่แยกราชประสงค์ในช่วงเวลาสี่โมงเย็นครับ
โดยที่ไม่ได้ไปที่พักรวมพลังประชาชาติไทยตามที่กำหนดไว้เดิม
แล้วก็พร้อมใจการบีดแตรกดดันให้ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

โดยปิดการจราจรที่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ฝั่งมุ่งหน้า
ยังแยกประตูน้ำแล้วก็ปราศัยถึงการทำงานของรัฐบาล
สำหรับการจัดกิจกรรมเล่นดนตรี
โดยใช้เวลาจุดนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับ
โดยนายสมบัติกล่าวปิดท้ายด้วยนะคะว่าจะกลับมาชุมนุมอีกครั้ง
หลังจากนี้สิบสี่วันแล้วก็เชื่อว่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม
โดยจะไม่สนใจเรื่องพลเอกประยุทธ์ไม่รับเงินเดือนสามเดือน
และจะไม่ปล่อยให้ได้รับเงินเดือนอีกแล้ว
ขณะที่กลุ่มไทยไม่ทนนัดชุมนุมอีกครั้งในวันนี้ค่ะ
เวลา สิบหกนาฬิกาหน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ